ก็ต้องมีเครื่องทำน้ำอุ่นตามที่พักต่างๆ แต่ว่าเราเคยเห็นมาแล้วครับ
ข่าวเรื่องของเครื่องทำน้ำอุ่นที่ใช้ระบบแก๊สแล้วมันติดตั้งไม่ได้มาตรฐานเนี่ยมันเกิดอันตรายได้
ซึ่งเรื่องนี้ทางอธิบดีกรมควบคุมโรคก็เตือนนะคะ บอกว่าถ้าจะไปพักค้างแรมไม่ว่าจะเป็นโรงแรมรีสอร์ทที่ไหน
ให้ตรวจสอบเรื่องของความปลอดภัยในเครื่องทำน้ำอุ่นระบบแก๊สให้ดีนะคะ
โดยทางอธิบดีกรมควบคุมโรคกระทรวงสาธารณสุขบอกว่า
ช่วงหน้าหนาวแบบนี้เนี่ยจะมีประชาชนเดินทางไปท่องเที่ยว ทั้งที่ยอดดอยภูเขาสูงที่มีอากาศหนาวเย็น
แล้วก็พักค้างที่โรงแรมรีสอร์ทหรือบ้านพัก
แต่ว่าอาจจะเกิดอาการป่วยหรือเสียชีวิตจากการใช้เครื่องทำน้ำอุ่นระบบแก๊สที่ไม่ได้มาตรฐานได้ด้วยนะคะ
ซึ่งจากการเฝ้าระวังของกรมควบคุมโรค
พบเหตุการณ์การป่วยและเสียชีวิตขณะอาบน้ำในห้องน้ำ
ที่ใช้เครื่องทำน้ำอุ่นระบบแก๊สที่ไม่ได้มาตรฐาน
ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด จนถึง สองพันห้าร้อย

อายุระหว่าง สองถึงห้าสิบสี่ ปี
โดยเกิดเหตุในช่วงเดือนธันวาคมถึงมกราคมของทุกปี
ซึ่งในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ได้รับรายงาน สาม เหตุการณ์
มีผู้ป่วย สี่ คนค่ะ แต่ว่าไม่มีผู้เสียชีวิต
สาเหตุที่ทำให้ผู้อาบน้ำป่วยหรือว่าเสียชีวิตได้
ก็เป็นเพราะว่าเครื่องทำน้ำอุ่นระบบแก๊ส
เผาไหม้ออกซิเจนเพื่อทำความร้อน
ถ้าหากห้องน้ำมีระบบระบายอากาศที่ไม่ดี
หรือติดตั้งไม่เหมาะสมกับสภาพและขนาดห้องน้ำ
มีช่องระบายอากาศขนาดเล็ก หรือไม่เปิดพัดลมดูดอากาศ
จะทำให้เกิดการสะสมของก๊าซเหล่านี้ขึ้น
มึนงงหน้ามืดหายใจลำบากคลื่นไส้อาเจียนหมดสติ
และอาจถึงขั้นเสียชีวิต โดยเฉพาะผู้ที่มีโรคประจำตัวอยู่แล้ว
โรคหัวใจหอบหืดถุงลมโป่งพองความดันโลหิตสูงนะคะ
ขณะเดียวกันผู้เข้าพักอาศัยก็ควรที่จะเปิดพัดลมดูดอากาศทุกครั้งที่อาบน้ำ
หรือว่าให้แง้มประตูพอให้มีช่องลมผ่านเข้าออกได้บ้าง
ถ้าหากระหว่างอาบน้ำเกิดอาการผิดปกติ ให้รีบออกจากห้องน้ำไปก่อน
และแจ้งเจ้าหน้าที่ขอความช่วยเหลือทันที ส่วนทางด้านสถานประกอบการที่พัก
ก็ต้องตรวจสอบสภาพเครื่องทำน้ำอุ่นระบบแก๊สให้ได้มาตรฐานเช่นกันค่ะ
ส่วนถ้าหากสถานประกอบการที่พักที่ยังคงต้องติดตั้งเครื่องทำน้ำอุ่นระบบแก๊สนั้น
ส่วนใหญ่มักจะเป็นพื้นที่ที่ไม่มีไฟฟ้าใช้เพียงพออย่างบริเวณเขาสูง
อันนี้ก็ต้องมีการดูแลเป็นพิเศษนะคะ